คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเราคุยกันค้างเอาไว้
วันนี้เจาะลึกกันต่อครับเรื่องพร้อมเพลย์
รวมไปถึงมองให้ลึกกับบริษัทผู้ประกอบการ

นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ

ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยพลาดไม่ได้นะฮะ
ใช่ แต่ก่อนอื่นไปเรื่องของสภาพตลาดเมื่อวานนี้ก่อนครับ
ทศ เมื่อวานนี้ผมอ่าเรา เป็นยังไงบ้างตลาดเมื่อวาน
ประเด็นที่น่าติดตามก็เป็นเรื่องของ กนงครับพี่อืม
เพราะว่าเมื่อวานนี้กนงหรือว่าคณะกรรมการการเงินเนี่ย

คงดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้านโยบาย หนึ่งจุดห้า ครับ
ก็เป็นไปตามคาดที่ทุกคนคาดไว้อยู่แล้วนะฮะว่า อ่า
โดยเฉพาะ เศรษฐกิจตอนนี้นะฮะ ใช่ครับ
เรื่องของการฟื้นตัวเองเรื่องค่าเงินเอง

จริงๆเมื่อวานมี อีกแบงก์ชาติหนึ่ง ครับ
นะครับเขาก็ออกมาประกาศว่าเขาคงไม่ลดดอกเบี้ยแล้ว
เหมือน ออสเตรเลียเลย แล้วก็ลงมาตลอดอืมครับ
เพราะว่าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ ครับ

โอกาสที่จะลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่มีแล้ว
ฉะนั้นแสดงว่าถือว่าเป็นการปิดประตูฝั่งขา
ใช่ ดังนั้นวันนี้ดอกเบี้ยฝั่งขาลงเนี่ยเรา จะไม่เห็นอีกละ ลงมาเลยครับอื
ทั้งบ้านเราเองทั้งอเมริกาเองจริงก็เป็นขาขึ้นไปแล้ว ใช่
ตอนนี้ แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยน่าจะเป็นขาขึ้นกัน ใช่ถูกต้อง

ประเด็นคือจะขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่ได้อยู่ที่เรา

คืออยากจะบอกว่าการเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศใหญ่
ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าก็คือขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกา
ถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยขยับขึ้นดอกเบี้ยเร็วในปีนี้ ครับ
โอเค ทุกๆคนอาจจะต้องขยับขึ้นเร็วขึ้น
อาจจะเป็นตัวบีบให้กับหลายๆประเทศเนี่ยต้องขึ้นตาม
นะเพราะฉะนั้นต้องอธิบายคุณนิดนึงครับว่าเรื่องของค่าเงินเนี่ย

แล้วประเทศอื่นไม่ขึ้นเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของเงินก็จะไหล
ใช่เงินก็จะไหลกลับเงินก็จะอ่อนแต่อ่อนมากๆไม่ ดีเขาครับ

แต่ ไม่ ดี อ่าใช่นะครับ แต่ ก็กระทบ นำเข้าเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้เรื่องของตลาดหุ้นโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นดอกเบี้ย
เมื่อวานนี้ตลาดทุนไทยก็ปิดบวกไป หกจุดเจ็ด จุด
ซึ่งก็มาป้วนเปี้ยนอยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย

ถ้าเรามองก็เหมือนตอนตอนดาวโจนส์สองหมื่นอะ
จะแตะไม่แตะแตะไม่แตะสักประมาณสองอาทิตย์ก็แตะจนได้นะ
อันนี้เราก็ต้องรอแล้วล่ะว่าของเราจะทะลุ๑๖๐๐ได้หรือเปล่า
จะ มีประเด็นอะไรมาหนุนทำให้ตลา ดทะลุพันหกได้หรือเปล่า นะครับได้หรือเปล่าอ่า อ่านะ
ซึ่งเมื่อในส่วนของตลาดต่างประเทศนะครับ

ใช่ครับ ส่วนประเด็นเรื่องของผลประกอบการ
ก็จะมีเรื่องของกลุ่มธนาคารที่ออกมานะฮะ

สัปดาห์ก่อนเราเห็นว่าเรื่องของบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆ
ประกาศผมก็ออกมาแล้ว นะครับ ซึ่งก็ออกมาดีนะฮะใช่
บอกว่า ไอ้รายได้ที่เกิดจากการขายมือถือเนี่ย
กับสัดส่วนของรายได้กับเกินกับการให้บริการเนี่ย
มันเริ่มขยับปรับมาอีกแบบแล้วนะ

เดี๋ยวนี้เนี่ยกำไรเนี่ยเกิดจากการให้บริการ

ใช่นั่นแหละ แล้วถ้า พูดว่าเขาบอกเต็มปุ๊บคุณจะซื้อไหม อืม

ขยายความจุของคุณเนี่ยก็ ทำได้เนี่ย นะ ครับอื ม

วัตกรรมพวกนี้เนี่ยมันออกมาเพื่อตอบโจทย์ความขี้เกียจของมนุษย์พูดตรง

เดี๋ยวนี้อย่างหลายๆอย่างรวมในโทรศัพท์เครื่องเดียวหมด

ครับ กองทุน ครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกขายกองทุนอันใหม่
ซึ่งกองนี้ก็น่าผมว่าน่าจะเหมาะนะสำหรับคนที่ชอบเรื่องของนวัตกรรม

นะครับก็จะลงในกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีอันสมัยใหม่นะ

นะตื่น เช้ามาตั้งนาฬิกาปลุกใช้อะไร ครับ

อันนี้ปกตินะ อนาคตไม่แน่นะครับ ครับ

อาจจะแบบน้ำในในอ่างอาบน้ำไหล

คือคอมพิวเตอร์คุยกัน

หรือจะถอยเข้าซองปกติปวดหัวมากจอดรถใช่ไหมครับ อ่า

ก็จะใส่โปรแกรมถอยรถอัตโนมัติ

อีกหน่อยคุณขับขับรถไปคุณ heart attack นะ

คุณหยุดปุ๊บคุณปล่อยคุณปล่อยทุกอย่างปุ๊บมันพาคุณส่งโรงพยาบาลเลย โอ้โห

นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับพี่ทศเรื่องจะเห็นว่าช่วงนี้

ผลตอบรับก็ถือว่าใช้ได้นะมากขึ้นเรื่อย ต้องถือว่าดีมากต้องถือว่า

อย่างคุณ บาสเนี่ยก็ไปสมัครละ ผมก็ไปสมัครละครับ อ่า
ตอนนี้เรากำลังก้าวไปสู่ธุรกิจละ ครับ
เพราะปกติผูกกับเบอร์มือถือกับผูกกับเบอร์ บัตรประชาชนใช่ไหมอืมครับผม
เป็นเรื่องของบริษัทละ เรื่องธุรกิจละ ใช่

ฝั่งขารับก็คือรับจากรัฐบาล

รับจากการค้าขายกับภาคประชาชน
ครับ ดังนั้นค่าธรรมเนียมก็ถูกเหมือนเหมือนกัน อื
แต่ถึงเวลาจ่ายก็จ่ายได้ง่ายๆเหมือนกัน

อย่างนี้แสดงว่าอนาคตถ้าผมจะซื้อของออนไลน์เนี่ย
ผมไม่ต้องไปหาเลขที่บัญชีบริษัทให้ปวดหัว เลยใช่ไหมฮะ ใช่ถูกต้องถูก

นะ เวลาคนจ่ายค่าทัวร์มาเนี่ยไม่รู้เลยนะใครจ่าย ครับ
และใช้คู่กับบริการ internet banking ของ ธุรกิจนะครับ
มันบอกเลยว่าคนที่โอนมาเนี่ยชื่ออะไร

ค่าธรรมเนียมก็ถูกไม่ต้องสนใจว่าโอนจากแบงก์ไหน

นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมอีกอันหนึ่งนะ
ผมคิดว่าน่าจะช่วยให้ทุกท่านสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้น

ก็ อันนี้ก็ช่วงนี้กลับไปที่คุณคิงแล้วกันครับผมครับนะครับก็อ่ามีอะไรเดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับทั้งสองท่านครับคุณผู้ชม
ครับและนี่คือทั้งหมดของเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจจากตลาดสดยิ่งเจริญในวันนี้นะครับ ติดตามกันต่อกับทั้ง สาม ท่านครับ